คุณผู้ชมว่าแอมเนี่ยเขาต้องมีความรู้ทางด้านพวกเคมีอะไรมากเลยใช่ไหม
ก็อาจารย์ออสเคยโพสต์จำได้ไหม

ว่านางสาวแอมเนี่ยน่าจะมีความรู้ทางวิชาเคมี
ในระดับหนึ่งทีเดียว

คุณผู้ชมฟัง นะเอามาใช้ในทางที่ผิดนะ อา

เดี๋ยวไม่ใช่ว่าไปชมนางสาวแอมไม่ใช่แต่นี่คืออะไรจะลึก
แยบเย็นแล้วถ้ามันเป็นจริงมันจะอำมหิตขนาดนี้

เป็นเหมือนแบบเพชรฆาตสายนายอะไรแบบนี้เหรอ?
เพราะว่าอะไรตอนก่อนหน้าเนี่ยไอ้ที่เราพีคกันก็คือเรื่อง

ช่วงนี้อาจารย์ออสเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ
ทำงานทีมงานอาจารย์ออสห้องปฏิบัติการเนี่ย
โอ้โหก็ตรวจพยานหลักฐานต่างที่ทางตำรวจส่งมาให้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมต้องฟังนะ
คือข่าวนี้มันมีข้อมูลที่พออาจารย์ออสออกมาให้ข้อมูล
แล้วก็น่าสนใจถึงรายละเอียดแล้วก็ความเลือดเย็นของแอม
อาจารย์ออสในฐานะที่เป็นผู้ตรวจวิเคราะห์วัตถุพยาน
ในคดีนี้เนี่ยนะคะบอกว่าการตรวจวัตถุพยานเบื้องต้นเนี่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเหลืออะไรอีกอะอาจารย์
ต้องตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้เพื่อ confirm ความถูกต้อง ใช่
แต่จะใช้คำว่าหมดทีเดียวก็ไม่ได้หรอก
เพราะว่าระหว่างนี้ตำรวจก็ยังส่งวัตถุพยานอื่น
ส่งมาให้อาจารย์ออสส่งมาเพิ่มเพิ่มอยู่เรื่อยค่ะ
ผมว่าไม่เลยพันไปแล้วก็เฉียดพันตัวอย่าง
เพราะว่าตอนแรกข่าวออกมาเท่าไหร่สี่ร้อย

ใช่ ทีนี้วัตถุพยานมาโฟกัสวัตถุพยานที่พบในรถเก๋ง
ปรากฏว่ามีแคปซูลอยู่หลังรถแล้วพอเอาแคปซูลมาตรวจสอบดู
ถ้าแบ่งตามสีนะตามสี แบ่งได้ห้าสีค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จะถูกนำไปใช้เนี่ยแตกต่างกันด้วยเหมือนกับเรียกว่าอะไรอะ
เป็นการแบ่งสีตามสูตรเหรอ อืม เออ อันเนี้ย อะ เดี๋ยวลองดู
สีน้ำตาล สีน้ำตาลค่ะ จะใส่ปริมาณสารพิษเท่านี้
เหมาะกับคนน้ำหนักตัวเท่านี้หรือสีชมพูจะใส่พวกอะไรอะยาบำรุง
สีเขียวอยู่ประเภทยารักษา ทีเนี้ยแต่ละแคปซูลแต่ละอันเนี่ย
นอกจากนี้เนี่ยไปเจอซองชาถามว่าซองชาเนี่ยมันสำคัญยังไงอะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์เพิ่งคุยกับอาจารย์ออสเท่าไหร่นะที่บอกว่าน้ำหนักหกสิบกิโล
กิโลกรัมถ้าโดนไปสองมิลลิกรัมตายภายในไม่กี่นาที
แล้วเนี่ยสิบห้ามิลลิกรัมน่ะคุณผู้ชม

ใช่แต่สิบห้ามิลลิกรัมนี่คือถือว่าสูงมากนะความเข้มข้นนะคะ
ฟังทางรองศาสตราจารย์วีรชัยอาจารย์ออสหน่อยค่ะ
เจอในซองชานะครับในปริมาณที่สูงมากนะฮะ
ก็คำนวณคร่าวนี้มีอยู่ประมาณ สิบห้า มิลลิกรัมต่อซองนะครับ
ซึ่งก็จะสามารถทำให้คนที่ดื่มน้ำชา
เสียชีวิตได้นะครับภายในระยะเวลาหกถึงสิบนาทีนะครับ
เราเจอแคปซูลหลากสีซึ่งมีโพเซียมไซนายสูง
ความข้นสูงแตกต่างกัน
คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะเตรียมเป็นแต่ละสูตรนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นการคาดการณ์จากอาจารย์ออสนะ
ใช่แล้วตอนนี้ค่ะผลของแล็บที่อาจารย์ออสได้ตรวจออกมา
ก็ส่งส่งตำรวจทั้งหมดแล้ว
ส่วนเคสคนรอดชีวิตในพื้นที่กาญจนบุรี

ก็มีค่าสายนายสูงมาก
หลังจากนี้ค่ะอาจารย์ออสเนี่ยต้องไปให้ปากคำด้วยนะ
ไปให้ปากคำในฐานะผู้ตรวจด้านเคมี
แล้วนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจได้ส่งมอบวัตถุพยาน
ที่ได้จากการตรวจค้นอาสมฤษี
จำได้ไหมอาสมฤษีที่สมุทรสาคร
เขาบอกว่าอะไรนะแอมจะพาเหยื่อมาทำพิธีก่อนเหยื่อจะตายใช่ไหม
ซึ่งวัตถุพยานมี สิบแปด รายการ
ตอนนี้สิบแปดรายการเอาใส่รังมาแล้วส่งมาให้อาจารย์ออส
เดี๋ยวรอค่ะรอผลว่าสิบแปดรายการจากอาสมฤษีเนี่ย
นอกจากบรรดาวัตถุพยานแล้วที่ ตำรวจเจอที่อาจารย์ออสไปเจอ ค่ะ ครับ
หรือใครที่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องเคยไปใกล้ชิดกับแอม
ล่าสุดเจออีกคนคุณผู้ชมฮะเป็นตำรวจหญิงที่กาญจนบุรีครับ
และตำรวจก็เรียกตัวเธอมาสอบปากคำแล้วด้วย
ตำรวจหญิงรายนี้เรียกกันว่ารองน้อย
รองน้อยเนี่ยเป็นผู้เสียหายที่เคยให้แอมยืมเงินไปสามแสนกว่าบาท
แล้วทำไมแอมกับรองน้อยถึงมารู้จักกัน
คืออย่างนี้คุณผู้ชมจำผู้กองนุ้ยได้ไหม
ผู้กองนุ้ยก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกแอมวางยาแล้วเสียชีวิตไปเมื่อปีหกหนึ่ง
ส่วนรองน้อยเนี่ยเป็นหัวหน้าของผู้กองน้อยอีกทีนึง
รองน้อยทำงานในสหกรณ์ตำรวจด้วยกันครับ
แล้วรองวิทูลอดีตสามีของแอปเออของแอมเนี่ยรองออฟอะนะก็ทำงานอยู่ในตึกข้างๆตึกของรองน้อยเลย
แล้วก็ผู้กองนุ้ยด้วยฉะนั้นก็เลยทำให้แอมเข้ามาตีสนิทกับรองน้อยได้ครับ
แล้วรองออฟอดีตสามีแอมเป็นคนพาแอมมารู้จักกับทุกคนนี่แหละ
รองน้อยเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมลองฟังดูตอนนั้นเนี่ยเธอรู้จักกับแอมได้ห้าเดือน
แค่ห้าเดือนมายืมเงินแล้ว บอกว่าตอนนั้นแอมบอกกับรองน้อยว่าธุรกิจส่งออกอาหารกระป๋องและทุเรียนเนี่ยมีปัญหามีปัญหา
ในครอบครัวด้วยแล้วมายืมเงินรองน้อยแต่ละครั้งนะมีสามหมื่นบ้างมีห้าหมื่นบ้างมีหนึ่งแสนบาทบ้างรวมๆแล้วเป็นเงิน สามแสนสามหมื่น บาท
ตอนนี้รองน้อยบอกว่า แอมเนี่ยยังไม่ได้คืนเงินอีกตั้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ แล้วสาเหตุที่ รองน้อยยอมให้แอมเนี่ยยืมเงินไปก็เพราะว่า สงสารลูกแอมไง
และเท่าที่เห็นแอมเองเนี่ยก็ดูเป็นคนอัธยาศัยดีเข้ากับคนง่ายนอบน้อมก็เลยให้ความช่วยเหลือ ก่อนหน้านั้น คุณผู้ชมเกือบไปจริงๆนะรองน้อยเนี่ย ทำไม ทำไม ค่ะ
เคยชวนรองน้อยไปดูดวงแล้วก็ชวนไปร่วมวงแชร์อันนี้ก็จะเข้าสูตรเลยนะเข้าสูตรเลยที่เราเคยจำแนกกรุ๊ปมาให้ใช่ไหมว่ามีกี่กลุ่มล่ะที่แอมเนี่ยชวนไปชวนไปร่วมวงแชร์บ้างชวนไปดูดวงบ้างแต่รองน้อยท่านไม่สนใจครับไม่ใช่ทางนี้ทำให้แอมไม่สามารถจะใช้แผนลวงไปทำบุญหรือว่าหลอกลงทุนแชร์กับรองน้อยได้นอกจากนี้เวลารอ
มักจะไปเป็นกลุ่มครับไม่ชอบไปคนเดียวไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้มีสถานการณ์ที่ได้อยู่ตามลำพังกับแอม ก็เลยทำให้แอมเนี่ยไม่มีโอกาสหว่านล้อมชักชวนให้ไปทำกิจกรรมสองต่อสองกับรองน้อยได้ครับ
คุณผู้ชมต้องต้องติดตามนะฮะเป็นข่าวที่เราทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับวางตาไม่ได้แม้แต่ นาทีเดียว นะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวมีอยู่ตลอดเวลาตลอดทั้งวันจริงๆ ใช่